มันเป็นเรื่องลับอะนะ

เพราะท่านนายกก็บอกมาตลอดว่าท่านแสดงเจตนารมณ์ว่า

ตรงนี้เนี่ยยังเป็นแบบนั้นไหมคะเพราะว่ามันมีข่าวปั่น
มาบอกว่าท่านน่ะจะไปควบมทหนึ่งด้วย ไม่ไม่
ครับผมผมไม่รับนะครับ อย่างตำแหน่งที่พรรคพลังประชารัฐเอง
มองว่าอย่างเรื่องพลังงานนี่บอกว่าอยากเป็นให้เป็นของพรรคพลังประชารัฐมีการเสนอชื่อมาเนี่ย

พอแล้วค่ะ ไป ทานกาแฟ ไหมคะ ทานกาแฟครับขอบคุณ มากครับ